ไม่รู้เหมือนกันว่าดราม่าร้อนเรื่องนี้

เพราะว่าโพสต์เดียวก็เสียวจะหลุดตำแหน่งได้เหมือนกันนะ

เขาโพสต์ภาพในเฟซบุ๊คส่วนตัวของตัวเอง

คือต้องบอกก่อนว่าภาพต้นเรื่องเนี่ยนะคะ
มันเป็นภาพสองภาพคู่กันแบบนี้

แต่ภาพทางขวาสิคะเป็นภาพสัตว์ถูกชำแหละ
แล้วก็ย่างแถมมีชิ้นเนื้อวางบนเขียง

แก้หนาวหลังฝนซา
แก้หนาวหลังฝนซาทุกคนเข้าใจตรงกันไหมว่า

คุณย่างหมามากินแก้หนาว คุณเอาไอ้ตัว
ทางซ้ายเนี่ยมาย่างชำแหละบนเขียงแบบนี้เลยหรือ

ชาวเน็ตรับไม่ได้นะคะแจ้งติดต่อเลย

ผู้สื่อข่าวเราติดตามไปหาเจ้าตัวคนโพสต์เลยนะคะ
คนโพสต์คนนี้ก็คือนายทองใบพระโนราชอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นเจ้าพนักงานราชธรรมชำนาญงานที่เรือนจำจังหวัดมุกดาหารค่ะ

ถามก็เลยพี่พี่โพสต์เองจริงไหม
อันนี้พี่เป็นคนโพสต์ใช่ไหมเขาบอกใช่
จริงภาพนี้โพสต์นี้ถูกโพสต์เมื่อปีที่แล้ว
แต่ว่าตอนนั้นเขาอยู่เรือนจำจังหวัดกาลสิน

ปีที่แล้วเราเคยโพสต์อะไรวันนี้ปีก่อนก่อนโพสต์อะไรวันนี้

ก็เลยกดแชร์ซ้ำใหม่อีกครั้ง
คราวนี้ล่ะค่ะพินาศเลยค่ะ
เพราะว่าคนเข้ามาด่ากันยับเยินมาก

ภาพที่เอามาเนี่ยเอามาจากอินเตอร์เน็ตทั้งหมดเลย
ส่งขำสนุกกับเพื่อน

ก็ส่งให้เพื่อนๆดูธรรมดาสนุกสนุกกันครับ

แล้วรูปสุนัขกับรูปที่ถูกย่าง
เป็นเป็นเป็นตัวตัวตัวไหนครับสัตว์ประเภทไหนครับ

เป็นเป็นรูปที่เอามาจากของคนอื่นเหมือนกันครับ

แต่เป็นรูปหมูแต่ก๊อปมาจากคนละที่

คือผมไปแจ้งความที่โรงพัก

มันไม่ไม่เป็นความจริงตามที่ว่าไม่ได้กิน
คือผมไม่ได้กินจริงๆไปเอารูปเก่ามาเล่นเฉยๆครับ
เขาบอกว่ามันคือหมู
เราขอดูภาพสัตว์ย่างที่เป็นภาพใหญ่ได้ไหม
จะดูเล็บคือหมูกับหมาเนี่ยแน่นอนขามันต่างกัน
หมูเนี่ยเท้าเป็นกีบจะชัดเจนเลย
แต่ว่าหมามันจะมาเป็นเล็บแล้วมีนิ้วแยก

มันคือกีบคือมีแค่สองข้างแยกกัน

ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าเขาบอกเขาลงขำกับเพื่อน

ท่านขึ้นนะพันตำรวจเอกนรัฐเสวตนันบอกไม่สนุกเลย

สั่งให้ผู้บัญชาการเรือนจำมุกดาหารตั้งกรรมการสอบสวนเรื่องนี้เลย
เพราะว่าเบื้องต้นมีรายงานว่านายทองใบคนนี้กินเนื้อหมาจริงด้วย
คืออาจจะเคยทานอยู่แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้คณะกรรมการสอบสวนเสร็จก่อน
ทุกฝ่ายจะต้องได้รับความเป็นธรรมจากเรื่องนี้
แต่มีการกำชับเจ้าหน้าที่ราชธรรมเลยบอกว่า
อย่าทำสิ่งที่สุ่มเสี่ยงผิดกฎหมายเด็ดขาด
เรื่องโพสต์ภาพในโลกโซเชียลโลกออนไลน์
หรือว่าข้อความที่ไปกระทบกระเทือนจิตใจประชาชน
อย่าทำมันสร้างความเสื่อมเสียให้กับองค์กร
แล้วทำให้คนเข้าใจผิดได้นะ
บายย้ำเป็นภาพที่เกิดจากปีที่แล้ว
และส่งคำกับเพื่อนภาพที่สัตว์ที่ถูกย่าง
ไม่ใช่หมาร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเท้าเป็นกีบ ครับ
แต่ว่าเอาภาพไปขึ้นกับหมา
เอาภาพไปวางคู่กับหมาคนก็เข้าใจสิว่าคุณคือหมา